ครับการท่าเรือเจ้าบ้านอันดับเจ็ดเจอกับสุราธานีอันดับเก้า
ทั้งสองทีมออกสตาร์ทในช่วงสองเกมแรกชนะหนึ่งแพ้หนึ่งด้วยกันมาทั้งคู่ครับ
แต่ว่าสองเกมแรกของการท่าเรือเนี่ยเจอโปรแกรมหนักนะครับ
โอกาสแรกของเจ้าบ้านโดยอนุกูลมินีครับได้ยิงลูกนี้
ยังติดเซฟของเฉลิมศรีพ่วงศรีครับ ประตูดีกรีทีมชาติไทยแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ

สารวุฒิใจเพชรคืนกลับมาให้กับเลิศชายนะครับ
เก็บบอลแล้วแต่งออกให้เพื่อนดีกว่าครับเพราะตัวเองนั้นถูกรุมอยู่สอง
วางเท้ายิงดีด้วยครับ มากอส เท้าซ้ายเสียบสามเหลี่ยม
เฉลิมศรีออกมานิดเดียวนะครับ โดนย้อนสอนพุ่งกลับไปไม่ทันครับ
นำเร็วแล้วอะไรมันก็ง่ายครับหนี สองศูนย์ เลยครับ
จากวดินทร์รอมณีถัดมานาทีเดียวครับ
ดีกรีทีมชาติไทย หนึ่ง คน

จังหวะยิงแล้วไปเข้าทางนะครับ วิ่งมาเนี่ยไม่ต้องจับเลยครับ
ปั่นไซด์ด้วยขวาเสียบสามเหลี่ยมอีกแล้วครับ
โดนสามเหลี่ยมทั้งสองมุมเลยครับสองประตูแรกของท่าเรือ
หมดสิทธิ์เฉลิมศรีพ่วงศรีที่จะเซฟได้
แล้วลูกที่สามมาไหมครับจังหวะนี้โอ้โดนอีกแล้วครับ

นาทีที่เจ็ดครับ
ประตูในช่วงไม่ถึงสิบนาทีนะครับ
แล้วโดนสามประตูแบบเสียสมาธิเลยครับ
นาทีที่ห้า นาทีที่หกและนาทีที่เจ็ดลูกนี้ครับ
แบบนี้กลับมาได้ไหมน่าสนใจมากเลยนะครับสุราษฎร์ธานี
โดนหรือเปล่าโอ้โหไปเลยครับลูกที่สี่มาอีกแล้วครับ
พยายามจะตั้งเกมแต่ว่า นาที สิบหก สกอร์ไหล สี่ศูนย์ มากอส เบนิซิอุสครับ
เล่นฟรีคิกเปลี่ยนจุดง่ายๆเลยนะครับ บดินทร์ให้มาแล้วก็ยิงย้อนมาที่เสาแรกครับ
เฉลิมศรีออกมาตรงจุดที่ไม่มีใครอยู่ด้านหลังแล้วครับ
งานยากของทีมเยือนแต่พวกเขาก็พยายามสู้นะครับ
ยิงยัดเข้ามายังไม่ผ่านครับจังหวะของจักริน
ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังครับนาทีสามสิบเอ็ดพรเทพโสนมิตรนะครับ
จะได้จังหวะ สอดขึ้นมาแล้วก็ไปให้กับทีมเยือนไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่
พยายามจะกลับมาให้ได้ครับแต่กว่าจะได้ประตูก็เข้าสู่ช่วง
ท้ายของพีเรียดหลังแล้วครับ ผ่านครึ่งทางไป
ชิงจังหวะจิ้มได้นะครับก่อนที่ธนากรพิมพกูลนั้นจะถึงครับ
สุราก็พยายามอย่างหนักหลังจากนี้แน่นอนนะครับ
ได้ประตูที่ต้องการครับเบิกร่องแต่สุดท้าย พวกเขามาเสียจังหวะนี้ง่ายๆครับ
โอ้โห และเป็นอัตพลแตงร่มครับ
ทำสกอร์ให้ท่าเรือขยับหนีเป็นห้าประตูต่อ
หนึ่ง ดูอีกครั้งครับ โดนบีบแดนบนนะครับแล้วจ่ายเสียครับกูกู้
ยิงลอดขา ผู้เล่นของสุราษฎร์นะครับก็คือนฤชาแสงทองเข้าไปแบบเลือดเย็นเลยครับ
อัตภพลแตงร่ม สมบูรณ์แล้วครับในฤดูกาลนี้
ปีก่อนมีอาการบาดเจ็บเล่นงานแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้ครับ
ท้ายเกมครับนาทีสามสิบแปด สุราษฎร์พวกเขาได้ประตูไล่มาเป็นสองต่อห้าครับ
จากการทำเข้าประตูตัวเองของทางวดินรอมณีครับ
มากอสเนี่ยเตะสกัดนะครับแล้วไปโดนวรินเข้าประตูครับ ไม่ตั้งใจ
ทำประตูให้กับท่าเรือหนีเป็นหกต่อสองนาทีสามสิบเก้า และพรเทพโสนมิตรนะครับ
การท่าเรือเปิดบ้านชนะสุราชหกประตูต่อสามนะครับ
พวกเขานั้นก็คว้าสามแต้มสำเร็จแล้ว
กลับขึ้นไปนะครับอยู่ในกลุ่มหัวตารางอีกครั้งครับ